อัตราการเติบโตของสื่อออนไลน์นะครับก็เป็นการโตแบบก้าวกระโดดนะครับในรอบ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาครับจนกลายเป็นคู่แข่งหลักของผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลทำให้ต้องมีการปรับกลยุทธ์กันใหม่คุณผู้ชมครับ
ด้วยการใช้สื่อออนไลน์นั้นเป็นช่องทางคู่ขนานในการสื่อคอนเทนต์ไปให้กับผู้ชมพร้อมๆกันนะครับกับสื่อออนไลน์กับสื่อหลักนั่นเองนะครับเพื่อให้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณจีรภาสุริสุขครับ
คลิปย้อนหลัง การถ่ายทอดสด ตลอดจนการโปรโมทรายการของเหล่าบรรดาทีวีดิจิตอลผ่านโซเชียลมีเดียที่ได้รับความนิยม อย่าง Facebook YouTube หรือ ไลน์ สะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวของผู้ประกอบการที่ใช้จุดเด่นในการสื่อสารสองทางของสื่อออนไลน์ เพื่อดึงกลุ่มเป้าหมายเข้ามารับชม
ผู้จัดการแผนกโซเชียลมีเดียไทยรัฐทีวีระบุว่าความได้เปรียบของสื่อโซเชียลมีเดียคือผู้รับชมสามารถแสดงความเห็นโต้ตอบได้ทันทีขณะที่ทีวีดิจิตอลนั้นไม่สามารถทำได้ค่ะ
คือคนไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้หนีจากโทรทัศน์มาอยู่บนดิจิตอล ในความคิดพี่คือคนแค่เสพดิจิตอลเพราะมันง่าย ดูที่ไหนก็ได้แล้วไม่มีเวลาดูโทรทัศน์ ดังนั้นการทำคู่ขนานไปในคอนเทนต์ทั้งสองฝั่งมันไม่ใช่แค่รองรับกันอย่างเดียวเราไม่เลือกทีวีมีอย่างหนึ่งโซเชียลมีอย่างหนึ่งแต่มันต้องทำแล้วช่วยส่งเสริมกันโซเชียล
ให้คนนึกถึงช่องโทรทัศน์ ช่องโทรทัศน์ให้คนกระจายของผ่านสื่อต่างๆของโซเชียลมีเดีย
คนก็จะได้นึกถึงช่องเหมือนกัน
นอกจากนี้ยังมองว่าในปีหน้า
หลายๆช่องจะแข่งขันปรับเนื้อหาข่าวสาร
ให้เกิดความแตกต่างมีความลึกมากขึ้น
เพื่อหวังช่วงชิงยอดคนดู
มุมมองเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า
หลายช่องน่าจะปรับข่าวให้แตกต่าง

คนก็จะจำได้ว่าเออช่องนี้มันมีเรื่องนี้น่าดู
ต่างจากช่องอื่นก็จะเปิดมาหาเรา
อันนี้คนทำคอนเทนต์ต้องปรับตัวเยอะพอสมควร
ให้ทำให้ลึกทำให้น่าดูทำยังไง
อะไรคือความแตกต่างไม่ใช่ไมค์หมู่เหมือนที่ผ่านมาแล้วอะไร
ขณะที่นายกสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพ
วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์
เชื่อว่าการนำเสนอเนื้อหาให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย

ที่จะดึงคนดูจากออนไลน์สู่ทีวี
คนที่อยู่ในธุรกิจออนไลน์เนี่ย

ต้องปรับรูปแบบไม่เหมือนกัน นะ

เริ่มมีที่จะข่าวต้องไวกว่าคนอื่น
ในตัวเว็บไซต์หรือออนไลน์ตรงนั้นนะครับ

เช่นสถานีนี้มีเรื่องของกีฬาเยอะ

ก็จะ หาคอนเทนต์ที่เกี่ยวตัวนั้นเข้าอยู่ในออนไลน์

เพื่อปรับกลยุทธ์ในการลงคลิปรายการย้อนหลังบนสื่อออนไลน์
ในการดึงคนกลับเข้ามาที่ที่สถานี
อันที่สองก็คือว่าวิธีการคืออาจจะ ใช้การลดจำนวน ของการดูอะ
จากชั่วโมงในออนไลน์ให้สั้นลง
หรือว่าขยายเวลาของการที่ไปลงดูย้อนหลังเนี่ยให้ยาวขึ้น
เช่นดูในทีวีปุ๊บแล้วเนี่ย
จะต้องสามารถดูในออนไลน์เนี่ยไม่ใช่แค่สามชั่วโมงหลังจากนั้น
เราจะออกอากาศ หรือ หนึ่ง วันเราจะออกอากาศ อาจจะเป็น เจ็ด วัน สิบ วัน หรืออะไรก็แล้วแต่ ผู้ประกอบการทีวีดิจิ
ตอลย้ำว่า ทุกวันนี้ไม่ได้มองว่าสื่อโซเชียลมีเดียเป็นคู่แข่ง
แต่เป็นช่องทางที่จะช่วยเกื้อหนุนในการกระจายคอนเทนต์
เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายย้อนกลับมารับชมช่องทีวีดิจิตอลมากขึ้นค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน